ไม่เป็นไรนะหายใจหายคอให้มันสบายอกสบายใจกันไปก่อนพักพักไป
ใครที่เป็นทุกข์เป็นโศกเนี่ยนะก็ผ่านไปไปทำบุญกัน
เพราะว่าที่จังหวัดขอนแก่นคุณผู้ชมเขามีงานบุญสุดยิ่งใหญ่นะคะ
มีการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งยี่สิบเก้าแห่งเนี่ยเอามาไว้ในงานแห่งนี้
เพื่อให้ประชาชนได้มาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลเหมือนทำบุญเมืองทำบุญจังหวัดกัน
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมว่ามีประชาชนมามากมายกันขนาดไหน
นี่ค่ะเป็นการประกอบพิธีอันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วเมืองขอนแก่นจากพื้นที่ต่าง
กว่า ยี่สิบเก้า แห่งมาที่ศาลหลักเมืองขอนแก่นนะคะ เพื่อที่จะมาเข้าร่วมพิธีชุมนุมเทวดา
ในงานบุญคุณเมืองขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เขามีแนวคิดนั่นก็คือ
ก้าวสู่การก่อตั้งเมืองขอนแก่น สองร้อยยี่สิบสอง ปี และเฉลิมฉลองศาลหลักเมือง หกสิบสอง ปี
ก่อนหน้านี้ที่เล่าข่าวไปว่ามีนางรำกว่าแสนคนในหลายจังหวัดเนี่ย
เขามาทำงานร่วมกันนะคะ โอกาสที่ครบรอบ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปี ครับ
คราวนี้ก็เป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่สองร้อยยี่สิบสองนี่แหละค่ะก็เลยอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่เมืองขอนแก่น
และเป็นที่เคารพสักการะของคนขอนแก่นทั้งเมืองเนี่ยมาที่นี่มีอะไรบ้าง
ก็อย่างเช่นเจ้าแม่กวนอิมพันมือ ตัวเหล่าเอี้ยหรือเจ้าพ่อเสือ เจ้าพ่อหมื่นเต้า เจ้าแม่ศรีมาลาเป็นต้น
ซึ่งการเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ประชาชนจะได้กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง ยี่สิบเก้า แห่งเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัว
สามารถสักการะบูชากันได้ตั้งแต่วันนี้ช่วงนี้ค่ะจนไปถึงห้าธันวาคมที่บริเวณศาลหลักเมืองขอนแก่นนะคะ
ส่วนวันที่ หก ธันวาคมก็จะมีพิธีอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง ยี่สิบเก้า แห่งกลับไปนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็สามารถมาร่วมกิจกรรมในงานบุญคูณเมืองขอนแก่นได้
ระหว่างวันที่สองถึงวันที่หกธันวาคมที่บริเวณศาลหลักเมืองขอนแก่นค่ะ
นี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่เขาก็ทำกันมา
เพื่อความเป็นสิริมงคลของประชาชนในเมืองนั้นด้วย